เกมบิ๊กแมชของฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับ
และสุดท้ายกลายเป็นทีมเยือนที่เอาชนะแบบขาดลอยเลยครับ

เมืองทองชุดแดงครับ
หมดลุ้นแชมป์ไทยลีกไปแล้วแต่ว่าเล่นในบ้านไม่ต้องการแพ้ให้กับบุรีรัมย์ครับ
ซึ่งลุ้นแชมป์อยู่แล้วก็เป็นทีมว่าที่แชมป์กับแต้มนำห่าง

เล่นกันก็เบียดกันพอสมควรแต่สุดท้ายความแน่นอนของบุรีรัมย์ครับ
นาทีสามสิบเก้า อีโฮสกัดลูกเปิดของออสวาโดไปเข้าทางกรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับ
แปะด้วยซ้ายฉลับวัฒนาเข้าประตูไป
จากนั้นสกอร์ไหล สองศูนย์ ครับนาทีที่ หกสิบเก้า ครึ่งหลัง
จักรพันธ์แก้วพรมผ่านบอลให้กับออสวาโดฟินโยครับ
หลุดเข้าไปยิงผ่านมือกัมพลปฐมอัคกุล
และทดเจ็บนาทีเก้าสิบสามทีมเยือนได้ประตู
บุรีรำชนะเมืองทอง สามศูนย์ นะครับเมืองทองในก่อนนี้จะได้จุดโทษ
บุรีรัมย์เก็บเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนนก็เพิ่มสถิติชนะเมืองทอง สิบสี่ นัดจากการพบกัน ยี่สิบแปด เกมทุกรายการ
เมืองทองนั้นรั้งอันดับสามมีห้าสิบสี่แต้มเท่าเดิมครับ
โปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ยี่สิบสอง กันยายนหากบุรีรัมย์นั้นเอาชนะโปลิสเทโร
จะการันตีแชมป์ไทยลีกสมัยที่หกทันทีครับ
อีกหนึ่งคู่รองจ่าฝูงไปดูฟอร์มของทรูแบงคอกนะครับ
ทูแบงคอกนี้เอาชนะชนบุรีไป สี่สอง ครับก็ยังคงยอดเยี่ยม
แล้วก็ตามหลังทางบุรีรำนะครับเก้าคะแนนเท่าเดิม
ยังรักษาระยะนะครับสำหรับรอยต่อการลุ้นแชมป์ต่อไป
แต่ว่านัดหน้านี่ฉุดยากแล้วครับที่บุรีรำนั้นจะเป็นแชมป์นะครับ
คงจะเอาอะไรไปฉุดไม่อยู่แล้วโปรแกรมเหลืออีกสี่นัดนะครับ
สำหรับการแข่งขันระดูการนี้ ผลในคู่ที่เหลือครับ
ราชบุรีชนะชัยนาธไป สองหนึ่ง แล้วก็ราชนาวีเสมอพีทีประจวบไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ